หลังจากที่ได้เข้าดินอ่อนซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญของการหล่อพระพุทธรูปแล้ว
ก็จะถึงขั้นตอนที่ช่างต้องใช้ความพิถีพิถันอีกขั้นตอนหนึ่ง
นั่นก็คือการเข้าลวด ซึ่งการเข้าลวดคือการใช้ลวดรัดขัดร้อยตลอดองค์พระ
เป็นการรัดป้องกันแม่พิมพ์จากความร้อนไม่ให้เกิดความเสียหายหรือแตกได้
โดยวิธีการเข้าลวดก็จะมีเส้นยืนอยู่ตรงกลางด้านหน้าด้านหลัง ด้านข้างองค์พระ
แล้วใช้ลวดแบบนิ่มพันอีกครั้ง ด้วยการไล่จากพระเศียรลงมาให้ทั่วตลอดทั้งองค์
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน